พาคุณผู้ชมและคุณขวัญไปดูเรื่องราวเหลือเชื่อของคนดวงดีแบบมหาเฮงกันละกันครับ

ดีดีแบบดวงดีมากถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองครั้ง
และ สามเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งที่ถูกทั้งสองครั้งเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ
คุณบางคนเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในล้านล้านอะ
ถูกสองครั้ง แล้วเลขท้ายของสองครั้งเนี้ย เหมือน กัน ใช่ เหมือนกันเป๊ะเลย

เฟซบุ๊คของป่านิกเรือประมงซิ่ง เอฟ ซี ครับ
โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่สองมิถุนายน
บอกว่าขอแสดงความยินดีกับพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ
เมื่อปีหกสี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบมาปีหกหกถูกสี่ใบ
สุดพอรู้ข่าวขนลุกเลยเพิ่งไปเยี่ยมที่บ้านมาดีใจแทน
แล้วเลขท้าย สองเจ็ดสอง ตัวเดิมทั้งสองครั้ง
หยุดภาพนี้ไว้ครับเห็นไหมฮะคุณขวัญคุณผู้ชม
กรอบรูปนั้นสองพฤษภาหกสี่

เนี่ยสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งที่ถูกทั้งสองครั้งเหมือนกันเป๊ะเลย
เขาเลยบอกว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า
พี่อวยพรผมบ้างสิ ผมก็อยากถูกอะ
นี่ครับและนี่คือชมหน้าคนดวงดีครับ
สังเกตที่ต้นคั่วเห็นไหมครับมีรูปอะไรนั่นน่ะ

คุณวัชราเพชรนุ้ยเพราะว่าเจ้าตัวก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน
ไปทำบุญที่วัดเขาโพทองอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ไปไหว้ตะไข่ไปไหว้ทาเวสุวรรณ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าขอบคุณเจ้าจักรวาลโสทุกพระองค์
รวมถึงบรรพบุรุษและตาไข่วัดเจดีจากใจครับ
พอได้ค่าขนมเดี๋ยวนะพี่
รอบแรกพี่ถูกสองใบสิบสองล้านรอบที่สองพี่ถูกสี่ใบยี่สิบสี่ล้านค่ะ
เป็นค่าขนมเองเหรอครับ ของผมนี่คือมันเกือบทั้งชีวิตเลยนะครับ
นั่นน่ะ ผมก็เลยโทรศัพท์พูดคุยกับพี่วัชราเพชรนุ้ย
โทรไปถามเลขพี่เขา โอ้ยอยากได้เหมือนกัน
แต่พี่เขาไม่บอกครับพี่วัชราเนี่ยอายุย่างห้าสิบแล้ว
พื้นเพเป็นคนศรีชนนครศรีธรรมราช
บ้านอยู่ใกล้กันเลยกับวัดเจดีวัดตะไข่
แล้วมาทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนานเป็นสิบปีแล้วครับ
เป็นพนักงานดูแลโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งหนึ่ง

แม้จะถูกรางวัลที่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่เจ้าตัวบอกเลยว่า
ยังไม่คิดว่าจะเลิกอาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนี้

ครั้งแรกพี่ตื่นเต้นมากเลยน้องคิง
แต่ครั้งที่สองเนี่ยตื่นเต้นนิดไม่เท่ากับครั้งแรก
เพราะครั้งแรกที่ถูกมันไม่เคยมีความรู้สึกถูกมาก่อนไง อ่าอ่า
ที่พี่ขนลุกก็คือไอ้เลขท้ายสามตัวเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลย

ถามว่าพี่มีเคล็ดลับดวงดีอะไร
เขาบอกว่าส่วนตัวนับถือและศรัทธาตาไข่วัดเจดี
เพราะว่าเป็นคนนครศรีธรรมราช
แล้วเวลาออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยระหว่างเส้นทาง
ก็จะมีวัดเขาโพทองมีรูปปั้นตะไข่อยู่
เขาก็จะอธิษฐานจิตขอครับขอตะไข่
ขอครั้งแรกได้รางวัลที่หนึ่งมาสิบสองล้าน
งวดล่าสุดก็ขอตาไข่เหมือนกัน
พี่แต่ผมงงมากเลยนะ
เลขเจ็ดสองเนี่ยผมเห็นทั้งในลอตเตอรี่ที่พี่ถูกรางวัลสองครั้ง
เบอร์โทรของพี่ก็มีเลขเจ็ดสองอยู่ด้วย

เขาบอกว่าน้องรู้ได้ยังไงนี่เป็นเลขนำโชคพี่นะ
ผมแค่สังเกตเห็นเขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่เบอร์โทรและลอตเตอรี่นะ

ที่มาที่ไปสมัยเด็กเป็นคนเกเรเขาบอกผม
แล้วคุณพ่อก็เอามาสอนสั่ง
แล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะหนูนะ
โตไปนึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงเจ็ดสองเอาไว้

เงินที่ได้ถูกรางวัลครั้งแรก สิบสอง ล้าน

ซื้อที่ดินที่บ้านเกิดนครศรีธรรมราช

เป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหามีสี่ชั้น
ซื้อทองสะสมไว้เหลือเงินสองล้าน
อันนี้คือจากครั้งแรกที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ส่วนงวดล่าสุดได้มา ยี่สิบสี่ ล้านขึ้นเงินแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ให้พ่อและแม่คนละสองล้าน
เหลือเก็บอยู่ที่ตัว ยี่สิบ ล้าน
จะวางแผนใช้จ่ายให้คุ้มค่า
แล้วเขาบอกว่าชีวิตเขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน

ทำให้ผีพนันไม่เข้าสิงเงินก็เลยยังอยู่ครบ

เวลาถูกรางวัลที่หนึ่งมีเงินเยอะครอบครัว

รักใคร่กลมเกลียวกันดีครับ ทุก คนรักและเข้าใจ เขามีบทเรียน ว้าวค่ะ
ถูกรอบแรก สิบสอง ล้าน มีบางคนทั้งรู้จักและไม่รู้จักสนิทและ
ไม่สนิทมายืมเงินรอบนี้บอกเลยอย่ามายืมรักกันจริงอย่ามายืม
เงินฮะลองดูโพสต์ของเขาที่แชร์มาหน่อยมายืมเงินห้ามเข้า
ทวง อ้าวดักคอไว้แบบนี้ ไปแสดงความยินดีกับพี่เขาก็พอไม่ โอ้โฮ ค่ะ
ต้องบอกว่าเออพี่ขอยืมหน่อยห้าบาทสิบบาทพันสองพันเพราะว่า
พี่เขาก็เป็นคนใจอ่อนเดี๋ยวเขาใจอ่อนให้ไปแล้วสุดท้าย
เจ็บช้ำน้ำใจในเวลาต่อมาอีกนะครับ ยินดีด้วยครับพี่อืม